เกิดขึ้นกับสาวใหม่ดาวิกานะคะ
สำหรับชายคนหนึ่งที่ลักษณะเนี่ยเหมือนว่าจะเป็นแฟนคลับ

ดีนะพี่โอปอลเข้ามาช่วยเซฟเอาไว้ได้ทันนะคุณผู้ชม

เป็นห่วงไม่ได้จริงกับความปลอดภัยหลังจากนี้นะคะ
เต๋อยอมรับเลยว่าได้มีการพูดคุยกับน้องใหม่

แม้บางสถานการณ์จะอยู่เหนือการควบคุมก็ตามค่ะ

แล้วก็น้องใหม่ก็แบบเหมือนแบบเปิดคลิปให้ดูอะไรอย่างนี้ครับ
ตกใจเหมือนกันนะครับคือผมก็มาทราบทีหลังเหมือนกัน
เพราะตอนนั้นผมทำงานอยู่แล้วก็เพิ่งมาทราบเหตุการณ์ก็

ก็รู้สึกว่าโชคดีมากเลยที่เหมือนแบบเขาไม่ได้มีอาวุธ
หรือว่าเขาไม่ได้แบบเหมือนกับเจตนาร้ายที่จะทำร้ายอะไรขนาดนั้น

แล้วก็รู้สึกว่าก็ต้องระมัดระวังตัวขึ้นมากกว่านี้
ผมก็ไลน์ไปขอบคุณพี่โอปอลเขาครับ
เขาก็แบบเหมือนสัญชาติยานเขาก็ดีมากเลยนะเขาก็แบบ
เหมือนเขาก็แบบกันอย่างรวดเร็ว

เออซึ่งชาวเน็ตเนี่ยเขาก็ชื่นชมพี่โอปอลนะ

แบบพอเห็นปุ๊บเข้าปั๊บเลยคือเข้าไปชาร์จเลย
แล้วก็มีทีมงานตามวิ่งเข้าไปอีกนะคะคุณผู้ชม
เพราะฉะนั้นเนี่ยรักเขาชอบเขาให้อยู่ในขอบเขตนะคะ
เป็นแบบนี้เนี่ยดาราไม่ปลื้มเหมือนกันนะคะคุณค่ะ
แล้วก็นิดนึงนะน้องที่เขาขึ้นไปเนี่ยเขาป่วยเป็นออทิสติกนะคะ
บางกระแสว่าเป็นโรคจิตอันนั้นไม่ใช่นะคะ
ไม่ใช่ไม่ใช่อย่ากล่าวหากันนะคะไม่ดีค่ะ